คุณผู้ชมข่าวนี้ค่ะเป็นเรื่องของการชิงทอง
เหตุการณ์เกิดช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้
คนร้ายก็เข้ามาในร้านทองเลยเอามีดมาจากข้างหลัง อ่า

ตอนเขาเข้ามาในร้านร้านนี่มันเป็นประตูอัตโนมัติอันนี้อีกมุมหนึ่งแล้วค่ะพอ เข้า มาใน นี่ เฮ้ย เดี๋ยวไม่ใช่ แล้ว
แต่นี่เป็นยังไงอะ

ใช่มีกระเป๋าคาดอกสะพายอยู่อันนี้

คือเอาไปจี้พนักงานแล้วบุกเข้าไปเหมือนกับหลัง

นี่ขู่กระชากแขนมาแล้วให้พาไปที่ถาดใช่ไหม
ถาดแขวนทองหลังจากนั้นจังหวะนี้กวาดไปเลยค่ะ
กวาดไปเป็นกำอะ แล้วพอกวาดเสร็จนี่ใช้เวลาแป๊บเดียวนะนี่นี่โอ้โห อืม
เต็มกำมือเลยนะคะเดินไปตรงประตูร้านคุณผู้ชมดู
อันนี้เห็นอุ้ยทุก มุมในร้านจริง เนี่ยมาแบบนี้ อ่า อ่า
ปั๊บจะออกดูเงาสะท้อนในกระจกออกไม่ได้ไง
เพราะว่าพนักงานกดล็อก ประตู อ๋อกดล็อกกดล็อก
ใช่ก็เลยเอามีดมาจี้อีกรอบหนึ่งปีนข้ามเคาน์เตอร์ไป
แล้วบังคับให้พนักงานเปิดประตูนี่พนักงานกดเปิดแล้วนะ
มันก็เลยออกไปได้ นี่นี่นี่จังหวะ นี้เห็นไหมค โอ้โ ห
โอ้โหพนักงานที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยกลัวไง
ถ้าสมมุติเกิดว่าไม่กดเปิดมันปีนข้ามมามีมีดอยู่
จะแทงเอาให้อะค่ะ ผมเข้าใจแล้วอะ
เข้าใจแล้วว่าร้านทองที่เขาทำลูกกง
แบ่งระหว่างพนักงานกับลูกค้าทำไว้ทำไม
คือบางคนบอกว่าเฮ้ยมองมามันไม่สวยงาม
มันไม่ได้ดูแบบว่าเป็นร้านทองแต่ว่ามันเหมือนอยู่ในลูกกรง
เอาชีวิตไว้ก่อน ใช่แล้วนี่ค่ะ
มุ่งหน้าไปทางถนนลำลูกกา
ยังไม่ได้บอกพื้นที่จุดที่เกิดเหตุใช่ไหม
ที่ลำลูกกาปฐุมธานีคุณผู้ชม
แล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงเมื่อวาน ระหว่างนี้คุณผู้ชมพิมพ์คอมเมนต์มาก่อน ครับ
เดาเดาเดาเดา คุณผู้ชมว่าเหตุการณ์นี้ตำรวจจะจับได้ ภายในกี่ชั่วโมงอะ พิมพ์เป็นตัวเลขมาเลย น้ำแข็ง ให้เป็นหลักชั่วโมงเลยไม่ต้องหลักวัน อืม อ้าว เฮ้ยเป็นชั่วโมงเหรอเร็วขนาดนั้นเลย เหรอ
สารภาพนะพี่น้ำแข็งตอนพี่น้ำแข็งเล่าเนี่ยว่าเหตุเกิดเมื่อวานใช่ไหม
ผมนึกว่าเดี๋ยวเที่ยงวันนี้จะมีข่าวว่าจับได้
แต่ต้องบอกว่าจริงจับได้แล้ว
จับได้แล้วใช่ไหม หมายถึงจับได้เมื่อคืนเลยเหรอ?
ยังไม่บอกเมื่อคืนสิคุณผู้ชมเดามาก่อน
ให้คุณผู้ชมเดาก่อนว่ากี่ชั่วโมงพิมพ์มาเลยค่ะ

เนี่ยเหตุการณ์นี้เนี่ยนะ ตำรวจเข้าไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุ
ปรากฏว่าคนร้ายเนี่ยคือเขาใช้เวลาแป๊บเดียวเอง หนึ่งนาทีครับ
ได้สร้อยเส้นละหนึ่งบาทไปยี่สิบเก้าเส้น
เท่าไหร่กี่ตังค์แปดแสนเจ็ดหมื่นค่ะ
ทีนี้ก่อเหตุก่อนจะเกิดเหตุกันมันชิงทองเนี่ยห้านาที

ตำรวจเพิ่งเข้ามาแล้วก็มาดูความเรียบร้อยอะ
แล้วพอหลังจากตำรวจคล้อยหลังไปห้านาที
มันเข้ามาก่อเหตุเลย พี่ว่าไอ้นี่เฝ้าอะ รอให้ตำรวจไปก่อน
เฝ้าพอเห็นตำรวจไปแล้วมันเลยลงมือ
มันจะมีจังหวะด้วยนะว่าถ้าเกิดว่าตำรวจเพิ่งออกไปแล้ว

ถูกไหมเพราะว่าเพิ่งออกไปเมื่อห้านาทีก็เลยเอาจังหวะนี้แล้ววะไปก่อเหตุเลย

มีทั้งหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงสี่ชั่วโมง

โจรคนนี้มันคิดถูกไหมที่รอให้ตำรวจไปแป๊บเดียวแล้วค่อยเข้าไปเนี่ย
ก็ท้ายที่สุดอะไม่ว่าจะรอให้ตำรวจแป๊บเดียวแล้วเข้าไปสุดท้าย
เดี๋ยวคุณฤทธวานบอกสิบชั่วโมง
คุณภูริทัศน์บอก๓ชั่วโมง
คุณต้นหลิวบอก สองถึงสาม ชั่วโมง

คุณวิไลหรือว่าคุณวิไลดูข่าวนี้อยู่แล้ว

ตำรวจตามจับกลุ่มตัวได้ก่อเหตุเที่ยงใช่ไหม

นี่ภูทรภักดิ์หนึ่งนะไปจับตัวได้ที่บ้านพักเขา
แล้วเห็นไหมเอาสร้อยมาเรียงกันแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม

คือจริงเอามาได้ยี่สิบสามเส้น
เส้นแล้วอ้าวหายไปไหนอะ
มันมีตัวจำนำทองอะมีหกใบ

เออก็จริงก็คือยี่สิบเก้าเส้นนั่นแหละคุณผู้ชมครับ
คนที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะผู้ชายคนนี้
ชื่อว่านายอิสเรศจิตสิงอายุสามสิบเก้าปีค่ะ

เขานอกจากเจอสร้อยทองเจอตัวจำนำ
แล้วก็มีเงินสดอีกด้วยจำนวนนึงตำรวจก็ถามแหละ
เขาก็รับสารภาพบอกว่าผมพอไปชิงทองมาแล้ว

เพื่อจะเอาตังค์ไปใช้หนี้ส่วนตัวผมมีหนี้

เรื่องของการชิงทรัพย์โดยมีอาวุธโดยใช้ยานพาหนะ

แล้วดูจังหวะนี้เห็นไหมทองแบบเต็มกำมือแบบนี้เลย
ก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ

ใช่ตำรวจก็เก่งไหมล่ะไปจับได้ตรงคลองสามวา ชั่วโมงเอง